เจ้าหน้าที่ตำรวจท่าแซะชุมพรเขาไปจับคนที่เสพกัญชาได้
พอจับได้ปั๊บเขาก็ต้องขยายผลถูกไหม
ทีนี้พอขยายผลกลายเป็นเจอกัญชาปลูกเป็นไร่เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้พอไปหาเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเขาก็ให้เหตุผลบอกว่ากัญชาทั้งหมดที่ปลูก
ครอบครองกับสาธารณสุขแล้ว
แล้วจะปลูกไว้วิจัยปลูกไว้รักษาโรค
นี่ดูสิคะตอนที่เข้าไปตรวจนะ
ตำรวจสพท่าแซะก็ไปตรวจสอบแปลงปลูกกัญชากลางสวนปาล์ม
อยู่ในซอยร่วมมิตรที่ตำบลหงเจริญที่อำเภอท่าแซะ
เพราะว่ามีคนเสพเขาโดนจับ
พอโดนจับปั๊บก็ให้การซัดทอดบอกว่าตรงนี้
เป็นแหล่งจำหน่ายกัญชารายใหญ่ในพื้นที่เลย

เจอพื้นที่ปลูกกัญชาคุณผู้ชมสี่ไร่
แล้วก็มีต้นกล้าต้นกัญชาแบบนี้ค่ะกว่า ห้าพัน ต้น
ทีนี้เจ้าของสวนคือนายภูศิษฐ์กริตยพรพงศ์

แล้วเจ้าของสวนหอบเอกสารมาเพียบเลยค่ะ
ในเอกสารพวกนั้นก็มีหนังสือ
แสดงการมีไว้ครอบครองยาเสพติดให้โทษ
ในประเภทห้าเฉพาะกัญชา
นายภูศิษฐ์เขาได้รับจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ลงวันที่ไว้เห็นไหมคะ
ระบุว่าในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ชุมชนบุภาราชันชุมพร
เป็นเอกสารบันทึกความเข้าใจร่วมมือดำเนินงานวิจัย
และพัฒนากับวิทยาลัยการแพทย์แผนโบราณ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
แล้วเจ้าของสวนก็ยังบอกอีกด้วย
บอกว่าผมเนี่ยปลูกกัญชามานานแล้ว
หลังจากที่รัฐบาลให้ไปขึ้นทะเบียน

เพราะผมต้องการทำให้ถูกต้อง

คือจะเอากัญชานี้มาสกัดน้ำมันกัญชา
ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้
แล้วก็จะแบ่งขายให้กับคนที่เขามีกำลังซื้อ

แต่ที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าความต้องการของผู้ป่วย
ที่เขาไม่สามารถรอเวลาได้
คือต้องการน้ำมันกัญชาไปบรรเทาอาการเจ็บป่วย

เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับนายภูสิทธิ์ฐาน
มียาเสพติดให้โทษประเภทห้าไว้ในครอบครอง

แล้วต้นกัญชาที่บอกว่า ห้าพัน กว่าต้น
เจ้าหน้าที่เขาถอนไปหมดเลยนะคะ

แล้วก็ทำคดีนี้ต่อไป ค่ะ